ข่าวนี้ก็ต้องตามล่าล่าหานางอี้ค่ะ
อี้คือใครคือคนที่มาหลอกคุณป้าคุณย่าคุณยาย

เพราะว่านางอี้เขามาบอกว่าต้องใช้เงินด่วนเลย
คุณป้าคุณย่าคุณยายไปกู้เงินมาให้
แล้วนางอี้บอกว่าเพื่อความมั่นใจ
ฉันจะเอาโฉนดที่ดินฉันค้ำประกันเอาไว้

โฉนดของนางอี้คือโฉนดปลอม
แล้วคุณป้าคุณย่าคุณยายเขาอุตส่าห์ไปกู้เงินมา

แล้วดูสิคนแก่ต้องมาโรงพักกันแบบนี้คุณ

ไม่สบายกายแล้วก็ต้องไม่สบายใจอีกนะ
ไม่สบายใจตอนนี้หนักสุดกินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
เพราะว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยนะคุณยี่สิบกว่าล้านนะคะ
ชาวบ้านที่ตำบลกระสังที่อำเภอเมืองบุรีรำเนี่ยนะคะ
กว่าคนเนี่ยก็ส่วนใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย

กับพนักงานสอบที่สพเมืองบุรีรำนะคะ
แล้วก็ให้เอาผิดกับนางอี้
อายุ สี่สิบสอง ปี นางอี้เนี่ยนะเป็นข้าราชการ
คือเป็นนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการของอบตกระสัง
แต่ว่านางอี้เขาลาออกไปตั้งแต่ยี่สิบตุลาที่ผ่านมาแล้ว
ทีนี้พฤติกรรมของนางอี้เนี่ยโอ้โหเอาโฉนดปลอมเนี่ยมาวางค้ำประกัน
แล้วก็มาขอยืมเงินคุณป้าคุณย่าคุณยาย
ผู้เสียหายแต่ละคนโดนกันไปคนละแสนบ้าง

คุณยายท่านหนึ่งโดนสามล้าน ใช่ค่ะ
เงินเก็บทั้งชีวิตน่ะ ใช่เนี่ยอย่างคุณยายปุ่นนี่ไง

บอกว่าโอ๊ยเขามาขอให้ฉันไปกู้เงินให้ฉันก็ยอมหรอก
เพราะเห็นว่าเขาเป็นเมียของหลาน
รอบแรกเนี่ยนะก็ให้กู้ล้านหนึ่งแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่พอ
จะเอาไปปิดบัญชีสหกรณ์ฉันก็กู้ให้อีกล้านหนึ่งก็ไม่พอ
แล้วเนี่ยหลานสะพ้ายบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปลงให้กู้อีกล้านกว่าบาท
ก็เลยรวมแล้วเนี่ยยายให้ไปเนี่ยสามล้านกว่าเลยนะ
แล้วบอกว่าอุตส่าห์เอาที่ดินทำเลดีห้าไร่
บ้านสองงานกว่าไปค้ำประกันไว้
ซึ่งที่ดินตรงนี้ตั้งใจเอาไว้แล้วจะสร้างบ้านให้ลูกชายอยู่
ตอนนี้ฉันหมดแล้วหมดทุกอย่างเลยจ้า รู้จักจ้ะเพราะว่า
แฟนเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับยายเอง จ้ะ ก็เชื่อใจกันจ้ะ ก็รัก
ลูกเหมือนหลานนั่นแหละถ้าเดือดร้อนขอร้องก็ มา มากู้ให้ ตอนนี้ทุกข์ใจยังไงบ้างครับ ทุกข์ใจมากนอนไม่หลับเลย
เพราะว่าที่ก็อยากจะให้ลูกไปสร้างบ้านก็ไม่ได้สร้าง

คืออยากบอกให้เขากลับมาช่วยใช้หนี้นะจ๊ะ
ที่นี่ที่เขาโกไว้น่ะ

ไม่ติดต่อไม่ได้เลยโทรศัพท์ก็ปิดหมดเลยจ้ะ

ที่ทำคนแก่แบบนี้บาปนะ

อีกคนนึงโดนแปดแสนค่ะ

เขาเป็นคนปากหวานเขาพูดเพราะเลย

แล้วเขามีการเอาโฉนดที่ดินของเขาเนี่ย

แล้วที่ยายเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม
นางอี้เนี่ยนะเขาเป็นข้าราชการก็ทำงานอยู่ที่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ถือว่าเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมไงแล้วผัวเขาเนี่ยเป็นรองนายกอบตด้วย
ยายก็เชื่อใจสิยายก็เลยให้ยืมแต่เจ็บใจจังเลยอะลูกเอ้ย
พอยายมารู้ว่าโฉนดที่เอามาค้ำนั่นน่ะมันเป็นโฉนดปลอม
โอ้ยเรื่องมาแดงขึ้นเพราะอะไรเพราะนางอี้เนี่ยลาออกไปเมื่อยี่สิบตุลาคมไง
ไม่ใช่ทั้งหมดนะยังมีผู้เสียหายคนอื่นอีกโดนหลอกเพียบเลย
ขนาดเพื่อนร่วมงานด้วยกันในสำนักงานอบตเนี่ยครึ่งสำนักงานเนี่ยนะ

แล้วเงินที่คุณป้าคุณย่าคุณยายเขาให้ยืมน่ะ
เป็นเงินเก็บทั้งชีวิตแล้วคุณสืบสกุล
มันมีทั้งเงินเก็บและเงินที่ นางอี้เอาไปกู้
ใช่ ค่ะพอเอาไปกู้ปรากฏว่าคุณป้าคุณยาย

คุณป้าคุณยายบอกจะเอาปัญญาที่ไหนมาใช้หนี้
ไม่ไหว ขอเถอะขอให้ตำรวจตามจับตัวนางอี้เนี่ยให้เจอเร็วๆเถอะนะคะ ฉันก็อายุเท่านี้แล้ว

เป็นภรรยาของ ญาติญาติกัน ญาติ
แต่เรื่องนี้ต้องติดตามความคืบหน้านะ
ใช่ค่ะ นะฮะเพราะสงสารจริงนะครับ